แล้วก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไร
แล้วก็มีข่าวลืมมาอีกว่าดิวลับหรือว่าดิวรักกันแน่
ล่าสุดคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้

ว่าสิ่งที่คุณชุวิตเขาออกมาเปิดเผยมาโพสต์ล่ายยาวเนี่ยมันมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง
คุณชูวิทย์ได้โพสต์ประเด็นเหล่านี้เอาไว้ครับ
นะฮะในเฟซบุ๊กนะครับเขาบอกว่า
ดิวลลับรัฐบาลใหม่ไม่มีก้าวไกล
มีการเจรจารับผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน

ส่วนกลุ่มที่จะได้จัดตั้งรัฐบาลก็จะมี
เพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์และก็ชาติไทยพัฒนา

แล้วแนวโน้มสวก็น่าจะยกมือผ่าน
ฉลุยเลยสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงได้เป็นจัดตั้งรัฐบาลแน่นอน
สูตรรับเจรจาตกลงไฟเขียวผ่านตลอด
ดิวพิเศษแพ็คเกจกลับบ้าน
รายงานถึงทักษิณที่รออยู่สิงคโปร์
ส่วนพิธาไปไม่ถึงฝันถูกดันเป็นฝ่ายค้าน

ซึ่งแน่นอนนะฮะขณะที่คุณทักษิณนะฮะก็มีการโพสต์โต้กลับเลย
ทวิตเตอร์เมื่อคืนตอนดึกหน่อยบอกว่า
ผมงงมากกับดิวลลับที่คุณชูวิทย์พูด
ทั้งๆที่น้องอิงก็ยืนยันที่สนับสนุนคุณพิธาเป็นนายก และผมเองก็ไม่ได้พบตัวแทนพรรคไหนเลยแม้กระทั่งโทรศัพท์ไม่มีงงจริงๆครับนี่ทวิตเตอร์โอ้โหคนเขาไปทวิตไปรีทวิตเยอะเลยนะครับ
อ้าวล่าสุดคุณชูวิทย์เปิดประเด็นใหม่อีกแล้วครับ

ดิวลับลังกาวีไกลจากไทยแค่สี่กิโลเมตรและใกล้สิงคโปร์
ที่เกาะลังกาวีของมาเลเซียครับที่ประชุมรับดิวพิเศษ
สนับสนุนให้ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านและให้เพื่อไทยนะครับ
ถอยไปเป็นรัฐบาลคั่วใหม่กับภูมิใจไทย
พลังประชามรัฐประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนา
ประชุมดิวเดิมต้องล้มดิวใหม่ไม่มีก้าวไกลถึงกลับบ้านได้
ผมพูดได้แค่นี้ไม่ได้ขัดใคร

อย่ามาบอกว่าผมปั่นบาปกรรมตาย

ขณะที่นายแพทย์ชนละนานศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
ตอบคำถามประเด็นเหล่านี้ที่คุณชูวิทย์ออกมาโพสต์
ร่ายยาวในการเปิดเผยยืนยันหนักแน่นว่า
ไม่มีหรอกเรื่องดิวรับทั้งสิ้น
พักเพื่อไทยกับก้าวไกลก็ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกัน
สิ่งที่ลงบนสื่อทำให้คนเข้าใจแบบนั้นนะครับ
ฟังเสียงของคุณหมอชนละนานนะครับ
แต่ก็มีภาพหนึ่งที่คุณอุ้งอิ๊งแพทองทาน

เขาบอกว่ากำลังมีการประชุมกันกับแก่นำ

แคปชั่นว่าดิวลลับหรือดิวรัก
ก็มีทางด้านของพินทองทาด้วย
เข้าไปคอมเมนต์ชอบชอบรับเก่งงงใจเห็นไหมข้างล่าง
ห้าห้าอะไรแบบนี้นะครับก็ดูนะฮะว่าจะเป็นอย่างไร
ขณะที่เลขาธิการพักเก้าไกลคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเอง
ก็พูดถึงประเด็นดิวลลับที่คุณชุวิตออกมาโพสต์
ก็บอกว่าพระเก้าไกลยังคงยึดมั่นการทำงานร่วมกัน
ให้เกียรติกันให้ความเคารพแล้วก็ไว้วางใจเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
เพราะว่าถ้าเกิดพักมัวแต่กังวลต่อกระแสข่าวที่เกิดขึ้น
การทำงานร่วมกันมันก็คงยากครับ
เรายังยึดนะครับว่าถ้าเกิดจะทำงานร่วมกันเนี่ย
การให้เกียรติและความไว้วางใจซึ่งกันและกันเนี่ยดีที่สุด
ถ้าเรามัวแต่กังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้
มันก็จะทำให้การทำงานร่วมกันมันยาก
คงต้องยืนอยู่บนพื้นฐานการให้การเคารพ
ให้เกียรติกันแล้วก็ไว้วางใจเป็นหลักครับ อะ
วันนี้มีนักข่าวไปเจอท่านประยุทธ์ด้วย
ก็เอาสถานการณ์การเมืองไปถามท่านประยุทธ์อีกหนึ่งคน

ท่านก็บอกว่าคือเหมือนมีความพยายามจะมาเชื่อมโยงว่า
ท่านรอส้มหล่นหรือเปล่า

ท่านก็ตอบว่าส้มหล่นอะไรที่ไหนไม่รู้เรื่องนะฮะ

เขาส่งมอบใครเป็นใครก็เป็นไปตาม

ผมจะเลิกผมไม่ขอตอบอะไรทั้งนั้น
ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามกฎกติกานะ
ตามกฎเกณฑ์ที่เขามีกันอยู่ว่าอย่างนั้นนะฮะ
ฟังเสียงของท่านพลเอกประยุทธ์นะครับ ในการทำ ปัจจุบันอยู่มีคนพยายามจะโยงมาถึงว่าท่านเองก็รอส้มหล่นอยู่หรือเปล่าคะ ส้มหล่นส้มที่ไหนหล่น หล่นเรื่องอะไรอะ ในทางการเมืองอะค่ะ เอ้มาพูดการเมืองกับผม ผมไม่รู้จะตอบว่าไง
ผมก็อยู่ของผมอย่างเงี้ย ผมก็ทำหน้าที่ของผมให้ ให้เรียบร้อยแค่นั้น นะ ก็พร้อมส่งว่าใครเป็นก็เป็นไปดิ ไอ้
ไอ้ที่ว่าผมจะเป็นผมจะเลิกผมต่างๆผมไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นนะ ทุกอย่าง

ที่ในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นะครับ
แต่ว่าดูเส้นทางการก้าวเข้าเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณพิธา
คงจะต้องก้าวข้ามอีกหลายเรื่องเลยทีเดียว